คุณผู้ชมครับนอกจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ในกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
ต่างจังหวัดก็คือที่ฟาร์มโคนมที่ขอนแก่นเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาเรียกว่าเป็นฟางก้อน
ซึ่งเจ้าของฟาร์มเนี่ยคาดว่าเป็นการลอบวางเพลิง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเกิดเหตุเพลิงไหม้ลักษณะแบบนี้ออกมาแล้วสองครั้งด้วยกันครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลบ้านค้อนะครับของเทศบาลตำบลสำราญ แล้วก็เทศบาลตำบลโนนท่อนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นสามเทศบาลเลยครับกำลังระดมกำลังช่วยกันดับไฟที่ลุกไหม้ฟางก้อนสำหรับ
เป็นอาหารของโคนมภายในจินดาฟาร์มบ้านเนินทองตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
โดยการดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าไฟนั้นลุกไหม้
ภายใต้กองฟางซึ่งแน่นอนครับเป็นเชื้อเพลิงค่อนข้างดี
นายบุญธรรมศรีรีนะครับเป็นเจ้าของจินดาฟาร์ม
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเวลาประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืนนะครับ
อยู่ดีเนี่ยไฟก็ลุกไหม้ฟางก้อนอย่างรวดเร็ว
จากนั้นมีชาวบ้านเห็นคนขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ตัวเองพร้อมกับญาติก็เข้าไปช่วยกันดับไฟ

แต่ว่าเนื่องจากว่าลมค่อนข้างแรง
ทำให้เพลิงลุกลามค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ
ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก้อนฟางถูกไฟไหม้ไปมากกว่าหนึ่งหมื่นก้อน
ค่าความเสียหายก็ประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท
นอกจากนี้โรงเรือนเก็บฟางมูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่น บาท

ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องเกิดจากการวางเพลิง
เพราะว่าจุดต้นเพลิงไม่มีการต่อสายไฟ
ไปยังบริเวณที่วางฟางก้อนแต่อย่างใด
และรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์
ไฟไหม้ก้อนฟางหรือฟางก้อนมาแล้วด้วยนะครับ
ส่วนในรอบปีเนี่ยก็เกิดเหตุไฟไหม้ก้อนฟาง
รวมครั้งล่าสุดทั้งหมดเจ็ดครั้งด้วยกัน
จึงต้องให้ตำรวจนั้นติดตามผู้ก่อเหตุ